เจอแล้ว
เหลืออยู่ค่ะ เอาไปให้คุณยายอีก หาได้แสดงว่าเอาไปกิน แหวนค่ะแหวนทอง เอายายอนุมัติข้าวต้มให้เลยเด้อ
อันนี้เป็นที่ที่เจืออยู่ในกองเพลิงเนาะ ค่ะ แล้วบอกมันอยู่ใน เก็บตรงไหนครับ?
แกบอกว่าเก็บเก็บไว้ตรงไหนฮะเก็บ โอเคโอเค นี่ตรงนี้แหละค่ะเพราะว่า
นี่เจอแหวนฮะ เจอแหวนทองนะฮะ เจอแหวน ไม่รู้ทองหรืออะไรแล้วค่ะ
เป็นเส้นนะมันยังยังไม่ละลายใช่ไหม ไม่ละลายเนาะเจอกี่เส้นนะ ยังยัง
นะ เจอหลายเส้น เจอ เจอกี่เส้นแล้ว โอ้เจอหลายเส้นเลย ไม่ขุดดู ทองก่อน โอ้เจอสิบกว่าบาทแล้ว

จากชั้นสองร่วงลงมาเนาะ ทอง ทองบ่ เก็บเก็บ วัด ทองเท ที่เพิ่นเราเอามาโชว์ให้ ทอง ทอง เท นี่
ทั้งแหน่งป่าวเส้นล่ะวันที่สุดคราวันป่ะ
เมืองนครพนมได้ จัดเงินเยียวยาสำหรับ ผู้ที่ประสบเหตุเพลิงไหม้
ครับ โดยแบ่งการช่วยเหลือออกเป็นสองส่วน ส่วนแรก คือผู้ประสบภัยที่เป็นผู้เช่านะฮะ
ซึ่งมีทั้งหมดผู้เช่าจะมี สามรายนะครับ
ซึ่งเทศบาลเมืองนครพนม จะมอบเป็นเงินสดเลยนะครับ ซึ่งเป็นเงินค่าถุงยางชีพ เป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพ ค่าเช่าบ้านสองเดือน
แล้วก็ค่าเครื่องมือประกอบอาชีพ เป็นเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ
โดยจะจ่ายเป็นเช็คเงินสดนะครับ